นี้ดีกว่าเป็นคู่แม่ลูกสุดฮอตค่ะคู่นี้เลยนะคะคุณแวนด้าแล้วก็คุณมะลินั่นเอง
ค่ะ คู่นี้ เนี่ยก็ไป แจกความน่ารักสดใสตามงานอีเวนต์ต่างๆเลยนะคะ อ๋อ นี่ไ ง
อย่างงานที่ผ่านมาค่ะก็จะมีกิจกรรมสัปดาห์วันไตโลกค่ะ
แล้วก็จะเป็นสัปดาห์แห่งการลดการบริโภคเค็มด้วยนะคะ ในเด็กประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งในงานนี้นะคุณ คุณแม่คุณลูกสุดน่ารัก
เขาก็มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ
โดยเฉพาะค่ะการกินอาหารในเด็กด้วยค่ะ
เพื่อป้องกันปัญหาโรคไตซึ่งเกิดจากการรับประทานอาหารเค็มนั่นเองค่ะคุณ
ซึ่งงานนี้นะคะคุณแม่โบนั้นก็บอกเคล็ดลับส่วนตัวมานิดนึงละกันค่ะ
ว่าการทำอาหารให้กับคุณน้องมะลิเนี่ยก็ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ
เพราะว่าไปซื้อข้างนอกเนี่ยอาจจะเค็มเกินไป
ควบคุมไม่ได้ไง ถูกต้องหวานเกินไปมันเกินไปค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีไปต่อกันอีกที่งานหนึ่งเลยละกันค่ะ
หนูน้อยสามจุกของเราค่ะก็เดินตามรอยเท้าคุณพ่อทีเดียว
ในการร่วมทำความดีแล้วก็เชิญชวนทุกคนให้มาอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยค่ะ
แล้วก็ในงานนี้นะคะคุณผู้ชมนั้นก็จะได้กับ
สัมผัสกับสุดยอดผลงานศิลปะของศิลปินระดับโลกด้วยค่ะ
ก็เป็นความน่ารักของเหล่าตุ๊กตาเปเปอร์มาเช่อย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะ

เป็น หนึ่งพันหกร้อย ตัวทีเดียว ซึ่งเลข หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี่แหละค่ะ
คือจำนวนของแพนด้านะคะที่มีอยู่ทั่วโลกที่เราควรจะอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ

เพื่อใช้ในการพัฒนาโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้ศูนย์พันธุ์ค่ะ
อย่างนี้น้องมะลิก็คงมีความสุขมากเลยนะ
เนี่ยในงานนี้มีดราม่าเล็กน้อยด้วยนะ มีการ แย่งตุ๊กตาค่ะ ยังไง
น้องมะลิเกิดร้องไห้เล็กน้อย
แต่คุณแม่โบก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะก็เป็นขำนะคะเด็กเล่นกัน

ถูกใจล่ะ บอกคุณผู้ชมเลยว่าในเดือนมีนาคมนี้
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปไปเก็บภาพความประทับใจได้เลย
ใช่ค่ะก็อันนั้นเป็นงานสัปดาห์ที่แล้วที่ได้ไปร่วมงานกันนะคะ

คู่แม่ลูกสุดฮอตนะคะก็ยังคงความฮอตอย่างต่อเนื่องเลยมีงานอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณ
มีการมอบรางวัลเกียรติคุณนะคะ
ก็มีทั้งศิลปินดาราแล้วก็นักแสดงที่มีชื่อเสียงด้วยค่ะ
หนึ่งในนั้นแน่นอนมีคู่แม่ลูกสุดฮอตอย่างคุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิพาขวัญสหวงศ์ด้วยค่ะ
น้องมะลิแล้วก็คุณโบแวนด้าเนี่ยก็ได้ขึ้นปกด้วยนะคุณ
เราจะได้ได้ชมกันนะคะในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้นั่นเองค่ะ
ลงหลายปกนะ เห็นว่าอย่างนั้น แน่นอน
เดี๋ยวเราจะมาแจกแจงกันในตอนหลังนะคะ
และนอกจากนั้นค่ะ ก็ไปต่อกันวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เลยไหม

คุณมะลินะคะแล้วก็คุณแม่โบเนี่ย
ก็จะไปร่วมงานมหากรรมการศึกษาต่อนานาชาติค่ะ
ใครว่างก็สามารถเคลียร์คิวนะคะ
แล้วก็ไปเจอน้องมะลิได้เลยที่โซนพลาซ่าศูนย์ศิริกิจค่ะ
เพราะว่าราว สี่ถึงห้า เดือนต่อจากนี้ค่ะ
น้องมะลิคุณเขาก็จะเข้าโรงเรียนนะคะ
ซึ่งก็น่าจะเป็นโรงเรียนสองภาษา
ตามที่คุณพ่อปอนั้นตั้งใจไว้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์
น้องมะลิจะได้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ
แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยนะคะนอกจากอีเวนท์ที่ออกแน่นแล้วเนี่ย

หลายปกหนังสือหลายฉบับเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็มีทั้งสุดสัปดาห์ค่ะ
มีแพลวค่ะมีซีเครตด้วย
ก็น่าจะได้เห็นกันในราวต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
นี่แหมขนาดยังไม่ได้วางแผงนะ
หลายคนไปสั่งจองล่วงหน้าทุกฉบับเลย

คือกลัวว่าพอถึงวันวางแผงจริงแล้วหนังสือจะหมดเร็วใช่

ฮอตจริงนะคะสำหรับแม่ลูกคู่นี้ค่ะ

คุณแม่โบเนี่ยแต่งหน้าสวยหน้าเครื่องเขาครบจริงคุณ
แต่อย่างหนึ่งของน้องมะลิคงคอนเซ็ปต์

ใช่แล้วค่ะก็ยังผูกสามจุกดุ๊กดิ๊กเหมือนเดิม

ใช่แล้วค่ะน่ารักจริงค่ะ